การเมืองก็ต้องพูดถึงเพราะว่าตอนนี้ก็ร้อนแรงสำหรับแต่ละพักนะครับ
ก็มีการเดินพบปะประชาชนพบปะประชาชนไม่ได้
ต้องพูดว่าเดินเพื่อจะให้สมาชิกเข้าสมัครพัก
ใช่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณสุเทพเทือกสุบัน
ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ
หรือแม้แต่ทางฝากฝั่งของพักประชาธิปัตย์
วันนี้แล้วนะครับที่พักประชาธิปัตย์จะเปิดให้สมาชิก
ลงคะแนนอย่างเสียงเลือกหัวหน้าพัก

ขณะที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็ยังลุยอยู่ในพื้นที่ของโคราชนะครับ
เป็นพื้นที่ถิ่นบ้านเกิดด้วย
แล้วก็เป็นพื้นที่ของคุณพ่อที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพัก
เพื่อไทยนำทีมแก่นำและอดีตสสภาคอีสานของพรรค
ลงพื้นที่ภาคอีสานครั้งแรกที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็เพื่อจะรับสมัครสมาชิกพัก
โดยก่อนเดินสายพบกับชาวบ้าน
คณะพักเพื่อไทยเอาเลิกเอาชัยกันก่อนนะครับ
ด้วยการเข้าศักระอนุสาวรีเท้าสุระนาบรีหรือว่าย่าโมของคนโคราช
ต่อด้วยไปเดินตลาดแม่กิมเห็ง
โดยการลงพื้นที่วันนี้นะครับมีนายทหารนอกเครื่องแบบติดตามตลอดเส้นทางนะครับ
เพื่อดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยนะครับ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐมาที่ตลาดเพื่ออะไรคุณ
จากเจอกับประชาชนแล้วนะครับ
แล้วก็มาหาสมาชิกพักที่จะสมัครเข้าพักเพื่อไทยแล้วนะครับ
ก็ยังมาซื้อของบอกว่าจะเอาไปทำบุญให้คุณแม่นะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงครบ๑๐ปีที่คุณแม่จากไป
แล้วก็เดือนหน้าครบสี่ปีที่คุณพ่อจากไป
ถือโอกาสมาซื้อของทำบุญ
รวมถึงไปทำบุญที่วัดแจ้งนอกด้วยนะครับ
และโอกาสของการเป็นลูกหลานของคนโคราช
เลือดเนื้อเชื้อไขของโคราชเป็นหลานย่าโมโดยแท้
ก็เลยเดินทางมาที่โคราชนี่นะครับ
พร้อมยืนยันนะครับการลงพื้นที่ครั้งนี้
ไม่ได้กระทำขัดต่อคำสั่งคอสช.
เป็นเพียงการเชิญประชาชนมาร่วมมือกับพักเพื่อไทย
ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องครับ
ต้องเดินรณรงค์หาสมาชิกพรรคแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้สมาชิกพรรคแทบจะไม่เหลือละ
ก็หวังว่าจะได้รับการต้อนรับที่จะ สมัครเป็นสมาชิก
ดังนั้นการที่ประชาชนจะ ได้บอกเราว่าอยากได้อะไร
เราจะไปรับฟังนะคะเราอยากให้มาช่วยคิด
แล้วเราก็จะพยายามที่จะนำนโยบายที่เราเคยทำและประสบความสำเร็จเนี่ย
ได้มา เพิ่มเติมให้ มันดีขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพื่อให้คนไทยเนี่ยมีความสุข
ส่วนการเดินคารวะแผ่นดินเป็นวันที่หกของนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย

เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ย่านราชปรารบประตูน้ำและสี่แยกราชประสงค์
เพื่อพบกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ประตูน้ำ
เชิญชวนให้ร่วมเป็นสมาชิกพัก
เมื่อวานถ่ายซิมีคนมาป่วนไหม
มี มี ทุกวัน นะครับ ได้ถูกชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีดำชูป้ายภาษาอังกฤษ สิคะ มีทุก ที่จริงๆ
ซึ่งมีความหมายว่าโกหกนะฮะ liar liar เนี่ยฮะแล้วก็พูดตอบโต้กันเล็กน้อย
เพราะว่าคุณสุเทพชูนิ้วโป้งให้แล้วก็ถามว่าเขาจ้างคุณมาเท่าไหร่
ถามแบบนี้เลยนะผู้ชายที่สวมแว่นดำเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเปล่าครับ
ผมเนี่ยเป็นประชาชนคนไทย อย่าหลอกลวงประชาชน อย่าเป็นไม้ค้ำยันเผด็จการ
แต่ว่ารายงานข่าวออกมานะครับว่าผู้ชายคนนี้คือนายเอกอัฐากรนะครับ
ที่เคยชูป้ายใส่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัต
เคยตะโกนเรียกร้องให้ประชาธิปัตย์ปฏิรูปตัวเองก่อน
ปฏิรูปประเทศด้วยนะครับในช่วงปี ห้าเจ็ด มาแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของการเดินสายคารวะแผ่นดินของนายสุเทพเทือกสุบันนะครับ
แล้วก็ทางพักรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย
เรื่องนี้ก็ผู้สิทธิ์ข่าวเอาไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ฟังเสียงว่ารองนายยกรัฐมนตรีตอบประเด็นนี้ว่าอย่างไรนะครับ
คนเขาไม่ชอบเขาก็ว่าไปเป็นบุคคลเรื่องของบุคคล
ก็ให้ตำรวจกับ กกตดูตำรวจดูว่าถ้ามันไม่ไหวก็ ก็บอกเขาให้ ว่าไป

คือก็กลัวไงกลัวเพราะว่ามีคนมาป่วนทุกวันนะครับ
ก็กลัวจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะครับ
แล้วก็มีคำถามที่ว่านายสุเทพลงพื้นที่ฐานมวลชนกปปศ.
แต่มีการต่อต้านจะสะเทือนถึงคอสชหรือไม่
พลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ

เห็นจะมาสนับสนุนตนเองแต่อย่างใดนะครับ
มาดูข้อเรียกร้องที่จะส่งต่อไปยังต่างประเทศหน่อย

มีความกังวลว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นจะไม่เที่ยงธรรม
อยากให้ประเทศมหาอำนาจส่งภาคเอกชนหรือว่าองค์กร

เมื่อวานส่งเป็นเอกสารจำนวนถึงเจ็ดหน้าด้วยกันนะครับ

มีการอ่านคำวินิจฉัยกรณีการถือครองหุ้น
จากคู่สมรสถือครองหุ้นในธุรกิจอยู่เกินกว่าร้อยละ๕
และไม่มีการแจ้งต่อปปชภายในกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนด
ของนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ท้ายที่สุดนายดอนยังคงทำหน้าที่รัฐมนตรีอยู่นะ

เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก วินิจฉัยว่านายดอนไม่ขาดจากความเป็นรัฐมนตรี เนื่องจากคู่สมรสของนายดอนได้โอนหุ้นให้กับบุคคลอื่นตามเวลาที่กำหนด ขณะที่นายดอนระบุว่าต่อจากนี้ก็จะลุยทำงานเต็มที่ไม่สมัคร
สมาชิกพักการเมืองและหลังเลือกตั้งจะไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพราะเชื่อว่าประเทศมีทรัพยากรบุคคลที่เก่งหลายต่อหลายคนนะครับ

ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์บ้าง

หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะฮะ
เป็นวันหมาหอนในการที่ผู้สมัครเป็นหัวหน้าพักทั้งสามคนนะครับ
นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายอลงกรพลบุตรแล้วก็นายแพทย์วรงค์เนี่ยได้เดินหาเสียงจากสมาชิกพรรคนะครับ
โดยวันนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จุลินลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะรักษาการหัวหน้าพัก
จะเป็นผู้เปิดศูนย์บัญชาการการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ของพรรคแล้วนะครับ
แล้วก็จะเป็นผู้ใช้สิทธิ์เป็นคนแรก
จากนั้นสมาชิกพักก็จะใช้สิทธิ์ตามลำดับจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา
ก็จะได้ทราบกันนะครับว่าหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นั้นเป็นใคร

เพราะว่าวันที่๑ถึงวันที่๓
และการลงคะแนนก็จะลงสองรูปแบบคือ
ลงคะแนนผ่านหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ สอง วัน คือวันที่ หนึ่ง คือวันนี้นะครับ

แล้วก็วันที่ห้าพฤศจิกายน
ในส่วนของภาคอีสานภาคใต้ก็จะทราบผลหลังปิดการลงคะแนนไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง
ก่อนนำผลมาหยั่งเสียงเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่พิจารณา
เพื่อเลือกหัวหน้าพักอย่างเป็นทางการ
สรุปผลออกมาคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
นะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็นำการเมืองมาให้ได้ติดตามกันตั้งแต่ต้นๆแบบนี้เลยนะคะ